ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่วินจักรยานยนต์รับจ้างสองวินนะครับยกพวกทำร้ายกันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาที่ซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยสามหรือว่าซอยอุดมสุข
คือเรื่องของจัดระบบจัดระเบียบอะไรก็ว่ากันไปนะครับวินถงวินเถื่อนวินไม่เถื่อนถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ย
แต่เหตุการณ์นี้ที่สองวินยกพวกทำร้ายกันเนี่ยนะครับ มีคนตายหนึ่งศพจากการถูกยิง
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาว่าใครคือผู้ต้องหาคือคนก่อเหตุนะครับผู้ที่เสียชีวิตคือนายวีรวัฒน์พุ่ง พึ่งครุฑอายุยี่สิบปีนะครับ
เขามีอาชีพเป็นพนักงานส่งสินค้าเคอรี่แล้วก็ขี่วินอยู่ที่ซอยอุดมศุกร์นี่แหละ ค่ะ
อยู่วินฝั่งตรงข้ามซอยอุดมศุกร์หนึ่งก็คือเขาอยู่วินฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์
ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับแล้วก็ควบคุมตัวได้เพื่อดำเนินคดีก็มีแล้วหลายคน
อีกหลายคนก็ต้องไล่กันต่อนะครับโดยเฉพาะหัวหน้าวินนะฮะ
ซอยอุดมศุกร์หนึ่งที่ยังไม่มามอบตัวนะครับอ่าว่าจะเป็นผู้ที่อ่า
ซ่องสุมแล้วก็จัดหาอาวุธแล้ววางแผนให้เขาตีกันหรือเปล่าและอีกคนนึงครับ
คือคนสำคัญที่คาดว่าจะเป็นคนยิงปืนแล้วทำให้มีผู้เสียชีวิต
วันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดครับท่านผู้ชมครับ

จะเห็นผู้ชายเสื้อแดงชื่อว่านายวัญชัยเข็มมงคล
คนนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาตามหมายจับนะฮะ

ที่ตรงเนี้ยคือบริเวณปากซอยชุมชนรุ่งเรืองหนึ่ง
ก็เดินมานะครับ ด้วยอาวุธครบมือกันหลายคนเนี่ยแหละนะ
เหมือนกับไล่คู่กรณีคือวินธนาคารไทยพาณิชย์มาที่หลบหนีมาอยู่ในซอยชุมชนนี้
แล้วช่วงชุนละมุนจะเห็นนายวัญชัยเข้าไปยืนแล้วยิงปืนหนึ่งนัด

เหมือนกับถอยออกมาแล้วก็เหน็บหลังเอาไว้
แล้วอีกไม่กี่วินาทีก็เดินเข้ามาแล้วก็นั่งลงทีนี้นั่งลงเลย

เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้ตำรวจ เห็นชัดเจนว่า
นายวัญชัยคือผู้ที่พกอาวุธปืนมาแล้วยิงออกไป
ซึ่งเชื่อว่ากระสุนของนายวัญชัยนี่แหละ
จะเป็นกระสุนที่ไปถูกนายวีรวัตรพึ่งครุฑเสียชีวิต
เพราะว่านี่คือฝั่งของวินซอยอุดมศุกร์หนึ่ง
ที่ไล่วินฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์เข้ามาในซอยนี้นะครับ
อีกคลิปหนึ่งจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับ
จะเห็นนายวัญชัยกับนายประมุกที่เป็นหัวหน้าวินอุดมศุกร์หนึ่งเนี่ยนะครับ
นายประมุกนี่ใส่เสื้อลายนี่นะฮะเห็นไหมครับ
เดินวนไปวนมาลักษณะเหมือนมีการเตรียมการ
เหมือนมีการแบบจะต้องไปจัดการอีกฝั่งนึงอะไรแบบนี้
คาดว่าเป็นภาพก่อนที่นายวัญชัยจะก่อเหตุยิงนะครับ
นายวัญชัยเข็มมงคลกับนายประมุกวิเชียนดิหลกกุลนะฮะ
ผู้ต้องหาคนสำคัญทั้งสองคนนี้ยังหลบหนีอยู่ยังไม่มามอบตัวนะครับ

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเดินทางมาติดตามคดีที่สอนอบางนา
มาติดตามความคืบหน้าของคดีมาประชุมกับชุดสืบสวน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าตำรวจได้คัดแยกผู้ก่อเหตุที่ปรากฏภาพในคลิปเหตุการณ์ทั้งหมด
ซึ่งจะต้องคัดแยกว่านอกจากวินจักรยานยนต์รับจ้างทั้งสองวินแล้ว
ยังมีคนที่อาจจะสวมเสื้อวินในคลิปที่อาจจะเป็นคนอื่นที่เอาเสื้อวินไปสวมใส่หรือเปล่า
หรือจะมีชาวบ้านมาผสมโรงไหมอันนี้ต้องมาคัดแยกกันนะครับ
ลักษณะความผิดก็แน่นอนว่าก็จะมีทั้งเข้าข่ายมั่วสุมหรือถ้าหนักขึ้นก็คือเข้าข่ายการเป็นอ้างยี่ซ่องโจรนะฮะ
เน้นไปที่ผู้ก่อเหตุที่ถืออาวุธทั้งไม้ทั้งกระบองแล้วก็อาวุธต่างนะครับ
ตัวการสำคัญที่อยู่ในกลุ่มที่ถูกออกหมายจับไปแล้วหกคนเนี่ยอันนี้คือตัวการหลัก
ส่วนคนมีส่วนร่วมในเหตุการณ์มีมากกว่าเก้าสิบคนนะฮะ
ทั้งพวกเตรียมการลงมือพวกลงมือเนี่ยหรือว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายตั้งรับถูกกระทำแล้วก็มีการตอบโต้กัน อันนี้ก็ถือว่าผิดหมดนะครับ ค่ะ
วันนี้มีวินของทั้งสองฝั่งทยอยมาให้ปากคำอีกกว่าร้อยคนนะครับรวมถึงคนที่ อยู่บริเวณนั้นไม่เกี่ยวข้องกับทั้งสองวิน
ก็มาเป็นพยานมาชี้ว่ารู้จักใครบ้างที่อยู่ในภาพหลักฐานที่ตำรวจมี
ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีบุคคลภายนอกมาร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่
ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะมีกี่คนหรือจะมีคนที่ถูกจ้างมาหรือเปล่า
คือตั้งใจจะมีเรื่องกันแล้วก็จ้างคนอื่นมาด้วยเพื่อที่จะมาหาเรื่องกับอีกฝั่งหนึ่ง
ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะก็เลยคาดว่าน่าจะหนีออกจากกรุงเทพไปแล้วด้วยซ้ำ อ๋อเหรอฮะ
ไหนบอกว่านายประมุกรักษาอาการบาดเจ็บเสร็จจะมอบตัวจะมอบตัว
คนในครอบครัวยืนยันว่าเดี๋ยวมอบตัว บอกโดนตีหัวเนี่ยโอ้โหอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ตำรวจบอกว่าอาจจะหนีไปแล้วทั้งคู่เลยนะคะเดี๋ยวจะเร่งตามตัวให้เร็วที่สุดค่ะ
แต่ว่าจากการตรวจสอบประวัติไม่พบประวัติการกระทำความผิดมาก่อน
นอกจากนี้นะคะจากการตรวจสอบรถตู้ที่ใช้ลำเลียงอาวุธไปใช้ในการก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ประสานไปที่กรมการขนส่งทางบกให้อายัดทะเบียนรถยนต์ไม่ให้ใช้งาน
แล้วอยู่ระหว่างการติดตามหารถคันนี้นะคะเพื่อนำมาประกอบการดำเนินคดี
ล่าสุดมีมติสี่ฝ่ายค่ะจากตำรวจ ทหารกอทม.
กรมการขนส่งทางบกให้ยกเลิกจุดจอดรถแท็กซี่ป้ายอัจฉริยะ
ตรงที่วินไปจอดแล้วนะคะอืมทำให้หลังจากนี้ตรงนั้น
ไม่สามารถเอารถจักรยานยนต์หรือแท็กซี่ไปจอดรอรับผู้โดยสารได้อีกแล้วค่ะ
คือเราต้องแยกออกเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ
แต่ที่เห็นเด่นชัดอย่างที่ปรากฏอยู่บนท้องถนนนั้น
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่สิ่งที่ที่เราขอเวลาก็คือ
ต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าเสื้อที่ใส่เป็นใคร
คนที่ไม่ใส่เสื้อหรือไม่ได้ปรากฏว่าขี่วินเป็นใครนะครับ
ชื่ออะไร ในการที่จะเรียกตัวมาทำการสอบสวนหรือ
จะแจ้งข้อก่อหาหรือขออนุมัติออกหมายจับใดก็ตามนะครับ
ผมก็อยากให้เขาทำให้มันละเอียดนะครับ
แต่ก็ขอให้มั่นใจอย่างที่ผมเคยนำเรียนนะครับว่า นะครับ
ทุกคนที่เกี่ยวพันธุ์นะครับ
เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้ นะฮะ
ดำเนินการหรือแจ้งข้อเก่าหาทุกคน ทีนี้ไปดูในส่วนของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
นายวีรวัตรบรรยากาศงานชาปนกิจที่วัดบางนาใน
ว่าได้ไปพูดกับลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายบอกเขาว่ายังไง
ลูกก็ต้องได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากเป็นผู้ถูกกระ
ทำจริงแม้ตอนนี้ตำรวจจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนยิง
แต่ก็คงไม่ขอพูดถึงขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของ

เราพูดกับลูกตลอด ว่าถ้าความเป็นธรรมมีอยู่จริงอะ
เขาต้องไม่ตายฟรีเพราะในเมื่อเขายังมีลูกที่ยังต้องเลี้ยง
เขาต้องได้รับความยุติธรรมเพราะทางเราไม่ได้ไปทำร้ายเขาก่อน
เขาทำร้ายพวกเราก่อนขอไม่บอกเลยช่างเขาให้เขาต้องรับผลของเขา
เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้อยู่มาจนจะอายุจะหกสิบแล้วเพิ่งเห็น
เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วอยู่ซอยนี้มานานมากแล้ว

ยังไม่มีอะไร
เรามีลูกชายเราอยู่คนเดียวด้วย
ที่เป็นผู้ชายไม่มีอะไรแล้วตอนนี้
คือเรื่องที่ ลูกชายของนางแดงถูกยิงเสียชีวิต
ที่ยิงมาดำเนินคดีให้ได้อยู่แล้ว แต่เรื่องว่าจะไปก่อเหตุด้วยหรือไม่อย่าง ค่ะ
อันนี้ต้องรอสำนวนของตำรวจนะวันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาอีกสามคน
คดีนี้ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระขนงนะครับก็เดี๋ยวคงทยอยไปเรื่อยนะครับ
คนสำคัญก็คือนายประมุกวิเชียนดิหลกกุลที่เป็นหัวหน้าวินอุดมศุขหนึ่ง
ค่ะอ่าที่จะต้องไล่จับกลุ่มตัวอยู่นะครับเพราะว่าถ้าจับกลุ่มได้เนี่ย
ก็จะรู้ว่าตกลงคันละ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนในวินที่มีสองร้อยกว่าคัน
ตกเดือนนึงเนี่ยเป็นถึงเจ็ดแสนได้เนี่ยแล้วนายประมุกเนี่ย
ไปยกพวกมาซ่องสุมอาวุธมาจะไปตีวินฝั่งตรงข้าม
เพื่อจะให้เขามารวมอยู่กับตัวเองเนี่ยมันจริงหรือไม่อย่างไรค่ะ
และที่สำคัญก็คือจะรู้ว่าไอ้เงินทั้งหมดที่เก็บได้เนี่ย
ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นหัวหน้าวินเนี่ยอืม
ไปจ่ายให้ใครบ้างค่ะให้เจ้าหน้าที่คนไหนเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหน
ให้ใครอะไรยังไงบ้าง ค่ะเพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบค่ะ
มันต้องมีอยู่แล้วหน่วยงานที่ต้องไปตรวจสอบว่าวินมันถูกหรือมันผิดกฎหมาย
แต่ถ้าจับนายประมุกไม่ได้นะจะไม่รู้เลย ต้องจับได้สิคะต้องได้ค่ะ